คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นะคะเป็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
คือเสื้อเชิดสีขาวกางเกงขายาวสีดำเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามผู้หญิงคนหนึ่งมา
คือตามมาแบบนี้กล้องวงจรปิดเขาจับไว้ได้ทุกมุมเลยนะ
ตามมาแบบนี้คือคนที่ตามนี่คือรถจักรยานยนต์สีขาว
ผู้หญิงที่ถูกตามเนี่ยลงมาจากรถจักรยานยนต์แล้วก็จะเดินขึ้นหอ
เดินไปแล้วทำทีเป็นถ่วงเวลาก่อนนะให้ผู้หญิงเดินนำไปก่อน
หลังจากนั้นตัวเองก็เดินตามไปแบบนี้
เออแล้วหอพักแห่งนี้มีกล้องหลายมุมนะ
คือกล้องมันรับกันได้ทุกมุมเลยนะ
เห็นพฤติกรรมหมดเลยอะ แล้วพอมาถึงมุมนี้ทำเป็นล้วงหาคีย์การ์ด
แต่สรุปสุดท้ายรอผู้หญิงคนนี้เปิดใช้คีย์การ์ดเปิดแล้วก็ตามเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ
ตามเข้าไปเดี๋ยวจะเห็นจังหวะที่เขาตามไปถึงห้องเลยนะ
และช่วงก่อนที่จะผู้หญิงเนี่ยจะปิดประตูห้อง เดี๋ยวนะเขาจะตามมานะ
แล้วเขาก็รีบคว้าลูกบิดเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ดึงแบบนี้แล้วผู้หญิงไหวตัวทันนะ
พี่มาทำอะไรผู้ชายคนนี้ถามว่าผมอยากเข้าห้องน้ำ
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมผู้หญิงคนนี้ก็ตอบแบบทันควันเลยนะคะ
แฟนหนูเข้าห้องน้ำอยู่เข้าไม่ได้แล้วก็ปิดประตูใส่หน้า
ผู้ชายคนนี้พฤติกรรมยังไม่แค่นั้นนะไปบิดลูกบิดทุกห้องเลย
อยู่ในหอพักแห่งนี้แล้วก็พยายามส่องตาแมวเข้าไป
ว่าในห้องเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่าโดยที่คือทุกคนอยู่ในห้อง
และไม่ทราบว่าผู้ชายคนนี้ทำไปเพื่ออะไรนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในหอพัก
แล้วคนที่โดนกระทำคนแรกก็คือผู้หญิงที่ถูกตามเขา
เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียเป็นการเตือนภัยค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีหลังจากที่ได้อ่านโพสต์นี้แล้วนะ
ตามไปที่พื้นที่เกิดเหตุก็คือพื้นที่ของสนวังทองหลางนะคะ
พี่สาวย่าและพี่เขยของผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุ
อายุ ยี่สิบห้า ปี ที่บุกรุกไปที่หอพักแถวลาดพร้าวเนี่ยนะ
เขาพาในมาร์คในมาร์คนะก็คือคนที่ตาม
คนที่ตามผู้หญิงมายืนยันความบริสุทธิ์ใจที่สอนอ
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปก่อเหตุข่มขืนหรือว่าลักขโมย
ตามที่คนในหอพักเข้าใจนะคะ
แต่เมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดใช่ไหม
แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นไงมันมีคลิปที่ผู้หญิง
หลังจากที่เขาออกจากห้องแล้วเขาตามไปด้วยนะ
เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยตามไปถ่ายแล้วก็ถามว่า
เข้ามาทำอะไรในนี้แล้วเขาก็ถ่ายทะเบียนรถไว้ด้วย

ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอตำรวจ

เราไม่เห็นเพื่อนเหรอไม่เห็นเพื่อนเขาเหรอ เห็นเพื่อนไหม เป็นเพื่อนใคร
เพื่อนใคร มานี่เดี๋ยวพาไปนี่มานี่ขึ้นมามานี่ มานี่มานี่ เอาเหล้ามาด้วย

มามาทำอะไรผู้ชายก็กล้าตอบเนาะ

ชื่ออะไรเขาก็บอกมามาเดี๋ยวพาไปดู

ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเนี่ยนะคะ
คนก่อเหตุย้ำว่าชื่อในมาร์คเนี่ยนะ

เขาให้การแบบนี้นะเขาบอกว่า
ที่เขาทำไปเนี่ยเป็นเรื่องของความเมา

จากนั้นย้ายไปดื่ม
อีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะกึ่งผับ
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งดื่มกินด้วย
แล้วก็มีการชักชวนไปดื่มต่อที่ห้องของผู้หญิง
โดยผู้หญิงบอกว่าให้มาร์คขี่รถจักรยานยนต์ตามไป

ก็เลยไม่รู้ว่าขี่รถจักรยานยนต์ตามไปนะ
คนที่เขาตามมันผิดคัน
ส่วนเหตุการณ์ที่เขาไปไล่บิดประตูห้องพัก
เขาบอกว่าเขาปวดปัสสาวะจริง
จะขอเข้าห้องน้ำจริงเท่านั้นเองนะคะ
พี่สาวของนายมาร์คเป็นคนเห็นคลิป
มาสอบถามบอกว่าเขาตกใจมาก
เครียดเครียดถึงขั้นอยากคิดสั้นฆ่าตัวตายเลย
เพราะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
อยากขอโทษทุกคนกับสิ่งที่ทำลงไปฟังเสียงมาร์คหน่อยค่ะ เราตั้งใจจะตามน้องผู้หญิงคนนั้นไปเหรอครับ ไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่คนนี้ครับ
ใช่ไหมล่ะเดินเข้ามาผิดที่แล้วก็มันออกไม่ได้ครับ
เราไปบิดประตูทุกห้องเหมือนจะไปขอเข้าห้องน้ำอย่างนี้ครับ
แต่ว่าพอเขาไม่ให้เข้าเราก็เดินเราก็เดินลงมาเฉย
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำให้ตกใจหรือว่าหวาดกลัวอะไรเลยก็คือ ผม
ผมยอมรับว่ามันเหตุมันเกิดจากตัวผมเองก็คือกินเหล้าเมาหนักแล้วแบบ มันไม่มันไม่รู้ตัวครับ
เขายืนยันว่าเขาไม่รู้ตัวเพราะว่าวันนั้นดื่มหนักจริง
เอาไปพูดคุยกับน้องที่ถูกตามกันหน่อยนะคะชื่อว่านางสาวพลอยจินดานุ
ประสิทธิ์อายุยี่สิบแปดปีค่ะเธอยืนยันนะบอกว่าไม่รู้จักในมาร์คมาก่อน
แล้ววันเกิดเหตุเห็นในม้าขี่รถจักรยานยนต์มาตามมาไกลเหมือนกัน
ประมาณเกือบสองกิโลเมตร แล้วก็ตามขึ้นมาที่ห้องพัก
ห้องพักของเธออยู่ชั้นที่สองแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
ขอประตูดึงลูกบิดซึ่งเธอก็ไม่ยอมเปิดให้
จากนั้นในม้าก็ไปบิดลูกบิดทุกห้องในชั้นเนี่ยนะคะ
โดยหลังจากเหตุเกิดเหตุตัวเองกับผู้พักหลายคนกลัวค่ะ

ส่วนตัวเขาไม่เชื่อนะว่านายมาร์คแค่เมาและจะมาก่อเหตุ
หรือว่ามาแอบทำเป็นขอเข้าห้องน้ำน่าจะมีเจตนาอย่างอื่น

เหมือนพยายามจะคุยกับเราเหมือนจะคุยอะไรสักอย่างแต่หนูว่าไม่คุยกับเขาเพราะว่าหนูกลัวแล้วหนูก็เลยรีบวิ่งเข้าหอพักอ่าวิ่งเข้า
ห้องอะค่ะแล้วก็ปิดประตูห้องแล้วเขาก็เคาะเคาะแบบเคาะรัวเลยปั้งปั้งปั้งส่องตรงตาแมวอะว่าเขาอะเออจะเอาอะไรต้องการอะไรหนูก็เลยถามเขาว่า แบบมาทำไมตามมาทำมาตามมาทำไมอะเออเขาก็บอกว่าเขาก็เรียกหนูว่าตัวเองตัวเอง เรียกคนมาสแตมป์คีย์การ์ดให้เขาหน่อยหนูก็งงว่าถ้าจะให้สแตมป์คีย์การ์ดแล้วจะเข้ามาทำไม
แล้วก็บอกว่าบอกว่ามันไม่คีย์การ์ดอะไร
หนูก็บอกอย่างเงี้เขาบอกว่าให้ลงไปข้างล่างมันจะมีห้องตู้กระจกอะ
มันจะมีคนดูแลนะอะไรอย่างเงี้ยลงไปข้างล่างเลยค่ะ
หลังจากนั้นคือเขาก็หนูไม่รู้ว่าเขาลงไปข้างล่างหรือเปล่า
แล้วหนูก็รีบโทรหาผู้ดูแลหอค่ะ
ม้าก่อนหน้านี้ก็คือเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
คนที่พาเข้ามอบตัวก็มีญาติญาติโดยเฉพาะ นางสาวมาย
นางสาวมายเป็นพี่สาวของในมาร์คนะคะ
เป็นคนที่เห็นคลิปแล้วก็พาน้องเข้ามอบตัว
นางสาวมายพูดคุยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ก่อนหน้านี้น้องชายไม่เคยเกรีมาก่อนนะ
แต่เห็นว่าเวลาเขามีปัญหาเขาจะชอบไปดื่มเหล้า
ที่ผ่านมาเคยเมาเหล้าและขี่รถจักรยานล้ม
ถึงขั้นกรามหักเลยแต่ไม่เคยบุกรุก
ไปสร้างความรำคาญให้กับใครแบบนี้
พอตัวเองเห็นคลิปเหตุการณ์รีบพาน้องชายมามอบตัวกับตำรวจเลย
ตั้งแต่เมื่อวานมายืนยันความบริสุทธิ์ใจ
แต่ว่าสิ่งที่ติดใจคือร้านที่สองมาร์คไปกับใคร
เพราะเงินที่มาร์คพกไปสี่พันบาทมันหายไปหมดเลย
แต่มีใบฝากเล่ามาเกรงว่ามาร์คจะถูกคนหลอก

ตำรวจสนวังทองหลังแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ความผิดฐานบุกรุกในเวลากลางวันโทษจำคุกไม่เกินสามปี
และการไปบิดกรอนประตูห้องต่างถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ปรับ สองพัน บาท พร้อมพาตัวในมาร์คไปส่งสารแขวงพระนครเหนือ
เพื่อให้สารตัดสินคดีความผิดต่อไป
พูดถึงในมาร์คเนี่ยคือพี่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้
ไม่เคยเห็นคนเป็นคนเกเรนะไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
แต่ล่าสุดค่ะล่าสุดมันมีข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้
มีเจ้าของหอพักอื่นที่ไม่ใช่หอพักที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
อยู่ในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองเหมือนกัน
เขาเอาคลิปนี้นี่เป็นคลิปใหม่นะ
เอาคลิปนี้มาให้ตำรวจบอกว่าเมื่อช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่เกิดเหตุนายมาร์คเข้าไปกระทำลักษณะคล้ายๆกันเลย
ก็คือเดินไปทุกห้องแล้วก็เอามือไปบิดลูกบิดทุกห้องเลยกับหอพักแห่งนี้
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีผู้เสียหาย

สรุปว่าในมาร์คก่อเหตุบิดลูกบิดเนี่ยสองหอด้วยกันค่ะ